ให้ดูคลิปนี้ดีกว่าหวัดเสียวเอาตรงบอกก็รู้แหละว่าเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ของรถไฟ
ครับ แต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่รถไฟทำแบบนี้ เราอะลุ้นค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ หัวใจจะวายฮะ
โอ้ยเกือบจะถูกรถไฟสายสีแดงคันนั้นพุ่งชนแล้วเนี่ยพี่วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
แล้วเนี่ยกลัวว่ารถไฟจะหยุดทันหรือเปล่าจะโดนทับไหม เหตุการณ์นี้ค่ะ
มีคนเอามาลงในติ๊กต๊อกแล้วเขียนว่าไงรู้ไหม
พี่เล่นอะไรเนี่ยหัวใจจะวาย คุณผู้ชมนี่คือ ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ
ตอนที่รถไฟสายสีแดงเนี่ยจะวิ่งเข้ามาในชานชาลาแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ
พนักงานรถไฟน่ะโอ้โห ลงมาแบบกระทันหันมากเลยนะ
ไม่ได้มองข้างหลังเลยแล้วก็วิ่งวิ่งมาแบบนี้
ไปหัวรถจักรนะแล้วก็รถไฟสายสีแดงเนี่ยชานเมืองสายสีแดงก็ใช่
บีบเหมือนอะไรวูดเหรอ เออ ใช่เหมือนกับเตือนอะ
มันอันตรายค่ะเอ๊ะมันจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมากกว่านี้หรือเปล่า
ประมาทไหมล่าสุดคุณผู้ชมต้องฟังเพราะว่าอะไรคลิปนี้พอแชร์ไปใช่ไหม
คนก็คอมเมนต์ด่าก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแหละ วิพากษ์วิจารณ์ใคร
วิพากษ์วิจารณ์พนักงานสิว่าเอ๊ะทำไมมาทำแบบนี้
วิพากษ์วิจารณ์พนักงานละหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์การรถไฟละสอง
วิพากษ์วิจารณ์คือสถานีเนี่ยคือเพิ่งเปิดช่วงนี้ก็มีดราม่ามาเยอะแยะเลย
ต่อเนื่องแบบไม่พักเลย หรือว่าจัดระบบระเบียบเนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นหรือเปล่า
ค่ะงั้นเอางี้คนที่วิภาควิจารณ์ลองฟังก่อน
เพราะว่าทางผอศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ผอเอกรัฐศรีอารยันพงศ์เนี่ยก็ชี้แจงนะบอกว่าอ๋อผมดูคลิปแล้ว
คลิปนี้เป็นคลิปของช่างเครื่องฝ่ายการช่างกล พี่คนนั้นน่ะนะ
ใช่ค่ะเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่คุณกำลังลากจูงขบวนรถโดยสารเนี่ย
ขึ้นบนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวจะเอาขบวนไปปลายทาง ครับ
แล้วก็มีการลงรถจากหัวรถจักรใช่ไหมมาปลดขอพ่วง
ให้รถจักรสับเปลี่ยนออกจากตัวรถโดยสาร
ฮะแล้วทำไมถึงลงมาที่รางของขบวนรถไฟชาญเมืองสายสีแดง
อืมมีการชี้แจงนะ ค่ะคือเขาบอกว่าเอาจริง
ถ้าเกิดการปฏิบัติงานแบบนี้อันนี้เขาบอกก่อนนะ
ว่าปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยถูกต้องแล้วแหละ ครับ
เพราะว่าแจ้งขออนุญาตจากพนักงานควบคุมเส้นทางแล้ว
จะลงตรงพื้นรางตามข้อบังคับนี่แหละ

เขาไม่ได้เดินอยู่บนรางรถไฟนะคุณผู้ชม

แต่เป็นการเดินอยู่บนทางเดินระหว่างราง

เอ้าทำไมถึงต้องมาเดินตรงแบบตรงกลางรางแบบนี้

มันเหมือนไม่เห็นมีทางเดินตรงกลางเลย
ก็นี่ไงก็นี่ไงคุณสืบสกุลเห็นเป็นมุมกล้อง
อันนี้ผอศูนย์ประชาสัมพันธ์เขาบอกแบบนี้นะ

ก็ขับมาแบบไม่เร็วมากนัก

เพราะจะรอให้จอดอยู่ตรงนี้

ไม่ได้มาแบบว่าพุ่งออกจากชาญชาลานะ

เพราะฉะนั้นความเร็วมันจะช้ามันจะชะลอ
ยืนยันนะคะว่าทุกการปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการรถไฟ

แล้วเขาซ้อมแผนป้องกันอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วย

มันมีทางเดินตรงกลางระหว่างลางไหมเนาะ
ถ้าเกิดว่ามองดูในมุมอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเราก็อาจจะเห็น

มันจะมีร่องเล็กอยู่เห็นไหมคะ
ถ้าเกิดเป็นภาพกว้างมันอาจจะเห็นชัดขึ้น
ถึงจะมีร่องเล็กแต่ว่าตัวรถไฟล่ะมันมันกว้างเท่า
หมายความว่าต่อให้เดินอยู่ตรงไอ้ทางที่บอกว่ารถไฟมันไม่ใช่ราง
แต่ว่าตัวรถไฟมันจะมาโดนมันจะมาเหยียบไหมถูกไหม
ถ้าลองเทียบกับคลิปสิฮะลองเทียบกับคลิปสิ

แบบที่เห็นใหญ่กับอีกอันหนึ่งคลิปที่เป็นประเด็นที่เป็นข่าว

จะบอกว่าไม่ได้เดินอยู่บนรางรถไฟแต่เป็นร่องทางเดิน
ข้างๆแต่ถ้ารถไฟมาแล้วขบวนมันกว้างมันเต็มทั้งทั้งแผงตรงนี้ มันจะอันตรายไหม ใช่ เอางี้เอางี้คุณสืบสกุลเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งจบข่าวเที่ยงนะ

สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะไปพิสูจน์ดูไหม

ของท่านผู้มนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์เข้ามา

พนักงานการรถไฟทุกคน
ต้องทำงานด้วยความปลอดภัย